คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงช่วงนี้กระแสไวรัลต้องยกให้เขาจริงโตโนภาคิน
ก่อนหน้านี้เราเห็นท่าฮิตเข้าไปแล้วร้องเพลงพร้อมกับสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
นี่ลืมไปเลยอันนี้ท่าเก่ามีท่าใหม่ให้เป็นภาพจำแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ร้องร้องอยู่บนเวทีกระโดดลงน้ำจ๋อม
เออเป็นไงไปดูค่ะ
ภาษาอีสานว่าวินเลยค่ะ เป็นเป็นจังไหนวินวินไปว่า
วินเวียนเลยค่ะ กรุณาอย่าลอกเลียนแบบนะคุณผู้ชม
นะเจ็บนะจ๊ะเออบอกเลยว่าโดดตู้มลงไปเต็มแข้งแบบนี้
อาจจะมีน้ำเข้าหูเข้าจมูกกันบ้างส่วนใครที่เป็นห่วงนะ
ไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้เป็นห่วงพี่โตโน่เป็นห่วงใหม่
พี่โตโน่กระโดดลงพร้อมไมค์ไมค์พี่ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
บอกเลยว่าไม่ ไม่เหลือ พังเออลงน้ำขนาดนั้นพังเรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วพี่โตโน่นี่นะพอขึ้นจากน้ำได้ปุ๊บบอกเองเลยว่า
จริงแล้วพี่เนี่ยตั้งใจจะกระโดดลงไปแบบว่าคือภาพในหัวเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
กะว่าเออร้องเท่ปุ๊บกระโดดลงน้ำปั๊บเออยืนตรงเท่
ท่ๆทรงมาได้เลย ทรงได้เท่ๆนี่แหละ เออแต่ปรากฏว่ามันแบบที่คิดกับแบบความจริง มันเติ้งลงไปคุณผู้ชมขามันลื่นนะฮะ ทรงได้อะไร อ๋อ เออ อ่า
ภาพมันก็เลยออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะปล่อยโป๊ะนะคุณผู้ชมแต่เขาก็มองเป็นขำไปนะ
แล้วก็ล่าสุดอย่าให้เรื่องนี้ต้องถึงนะอย่าให้ต้องถึงแจ๊สชวนชื่น เนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมขาเรื่องนี้ถูกรายงานไปถึงคุณแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กแล้ว เป็นที่ เรียบร้อย คือก่อนหน้านี้คุณแจ๊สเขา cover ท่าเต้นสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปแล้วอย่างเหมือนเลย นะ ในรายการตลกของ โอ้ คุณผดุงคุณ ผดุงดัง มาก
เขาเขาแบบเน้น cover คนดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลย และตาแจ๊ดบอกเลยรอบนี้ มาอีกแล้ว

แต่คราวนี้เขาบอกว่ารอบนี้จะดังแค่ไหนไวรัลแค่ไหน
ไม่เอาผมไม่โดดไม่โดดแน่นอน
แต่เสียงเชียร์ในห้องส่งโลกโซเชียลถาโถมเหลือเกิน
บอกว่าเลยป่ะโดดเลยโดดเลยโดดเลย
เท่านั้นแหละค่ะสดร้อนเมื่อวานนี้ตอนเย็น
พี่ต้อยตาพี่ต้อยเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์รายการเขา video call หาพี่แจ๊ดเลย
เจรจาเรื่องนี้เฮ้ยแจ๊ดมาขนาดนี้แล้วแจ๊ดต้องโดดนะแจ๊ด

เอาหน่อยเอาหน่อยเชื่อพี่อะโดดน้ำให้พี่หน่อย พี่ต้อยมัน มันหน้าหนาวพี่ต้อยแล้วมันจะตูมันก็หนาวเข้าไปอีก เดี๋ยว

เอาน้ำอุ่นให้ ช่วยพี่หน่อยมันกำลังมาแจ๊สกำลังมาด้วย
ไม่เอาพี่ต้อยผมก็มันหนาว
โอเคขอบคุณมากนะน้องแจ๊คขอบคุณมากน้องเพื่อน้องเพื่อพี่
นะเพื่ออนาคตของพี่เพื่อชื่อเสียงพี่เลยน้องขอบคุณครับสวัสดีครับน้อง เดี๋ยวนะนะ
ฟังฟังไปแล้วตกลงคือแจ๊ดเขาปฏิเสธหรือตกลง
เพราะว่าพี่ต้อยเขาขอบคุณแจ๊ดแล้วบอกว่าที่ทำเพื่อพี่
บันเทิง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่อง
ทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ